เอาล่ะพูดถึงเรื่องความเชื่อกันหน่อยนะคะ
บางคนอาจจะเชื่อว่าเอ๊ะถ้าดวงไม่ดีเราก็ต้องไปสะดอกเคราะห์ต่อชะตาเสริมสิริ

คุณผู้ชมไม่ใช่แค่คนที่ทำ
แมวเขาก็มีการสะดอกเคราะห์ด้วยค่ะ
ดูสายตาด้วย

สวดบังสุกุลแมว

นอนนิ่งเลยอะมีสายสินพันรอบหัวรอบมือ
คุณชิสาว่าแมวตัวนี้จะอารมณ์แบบไหน

ปล่อยตัวฉันออกไปจากสายสินตรงนี้สักที

ทำไมฉันต้องมาเจอมนุษย์แบบนี้เนี่ย

ช่วงนี้คือน้องหนูเขาก็

เขาก็ต้องเล่นกับสัตว์เลี้ยง

แล้วแมวกับหมาในช่วงนี้จะทำงานหนักมาก

คือปกติแมวมันไม่สามารถนอนหงายนานแบบนี้
ได้นะตัวนี้มันนิ่งมากเลยอะแสดงว่ามันเคยโดนแล้ว
ก็คงไม่ดราม่านะคุณผู้ชมเอาให้ดูขำนะ

เอ็นดูมันรักมันแล้วคอยให้อาหารมันดีกว่าเนอะ